เดี๋ยวรถบนเปิดประตูหน่อยครับ
ไม่ได้ใครดู
เดี๋ยวรบกวนเปิดประตูหน่อยครับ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

ไปอย่างเช่นเรื่องบางเรื่องหนูก็ไม่รู้จริงๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ
หนูเนี่ยเป็นคนทำงานหนูก็บริสุทธิ์ใจแล้วก็ไม่มีเจตนาใดๆในการทุจริตในการทำงานในวันนี้เลยค่ะ
มองว่ากรณีโพสต์ที่บอกว่า๖๐๐๐ลงทุน๖๐๐๐แล้วก็ได้๑๕ล้านเนี่ยค่ะ
มันเป็นเหมือนการหลอกลวงประชาชนอยากให้คุณเมย์ชี้แจงนิด นึงว่ามันเป็นแค่เหมือนเราโฆษณาหรือยังไงคะอืม
ค่ะจริงๆแล้วจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ใช่คำชวนเชื่อหรือว่าหรือว่าคำโฆษณาอะไรค่ะ
ซึ่งตรงนี้เมย์ก็มีการให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเมย์ก็จะให้เพิ่มเติมกับกับพี่ๆดีกว่าค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยหนูก็คือโดยโดยธุรกิจโดยโดยตัวธุรกิจหนูตรงเนี้ยค่ะ หนูก็ ไม่หนูก็ไม่ไม่ไม่ได้สร้างเรื่องที่จะหลอกลวงหรือว่าชวนเชื่อมา
ทางนี้เดี๋ยวรอให้มันไปตามขั้นตอนกระบวนการ แล้วเดี๋ยวพอวันหนึ่งทุกทุกอย่างมันออกประจักษ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้คำตอบเองค่ะ
น้องนิ่มนี่ร่วมเกี่ยวข้องกับการสร้างเซตเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยไหมคะ
ไม่มีใครเกี่ยวข้องไม่ไม่มีการสร้างเรื่องใด ๆ ค่ะ ทุกๆอย่างก็คือเกิดจากมูลความจริงที่ที่หนู ได้ได้เข้าใจแล้วก็สื่อสารออกไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรมากกว่านี้หนูขอบอกกับพี่ๆเจ้าหน้าที่เพราะว่าหนูกลัวว่าหนูพูดอะไรไปแล้วแบบมันมันอาจจะทำให้แบบว่าหนูทำงานยาก
มันมีรายงานว่ามีเรื่องเกี่ยวกับข้องกับเงินผิดกฎหมายมาให้เราร่วมลงทุนทำธุรกิจกับเราจริงไหมคะ

เดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวรอให้ไปตามกระบวนการกฎหมายดีกว่าค่ะ

ซึ่ง detail หลักฐานเรื่องเล็กๆน้อย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าต่อจากนี้จะโดนสรรพากร คำถามสุดท้ายค่ะ คุณคุณเมย์ได้หลอกลวงประชาชนจริงไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าไม่เคยมีคำคำนี้อยู่ในในการทำงานเลยนะคะ
แล้วก็ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีนี้ที่เมย์แบบสู้ชีวิตหนักมากเนี่ย
ก็มีแต่สร้างสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างแล้วก็สังคมซะด้วยซ้ำค่ะ
สำหรับนี้ก็เดี๋ยวรอแล้วกัน เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเชิญ